สนับสนุนโดยน้ำดื่มสะอาดน้ำดื่มสิงห์
สมหวังเงินสั่งได้กู้ง่ายไว้ใจเรา
ห้ามมีข้อสัญญาการเรียกเงินประกันเกินกว่าหนึ่งเดือน
ไม่ว่าท่านจะเรียกเงินประกันนี้ประกันอะไรก็ตาม
ประกันการเช่าประกันความเสียหายประกัน การอยู่ครบสัญญาอะไรก็แล้วแต่นะครับ
รวมแล้วเนี่ยที่ท่านเรียกได้ไม่เกินหนึ่งเดือน
ค่าเช่าล่วงหน้าท่านก็เรียกได้ไม่เกินหนึ่งเดือน
ร่วมปีนะฮะกว่าจะได้กฎกติกาออกมาเป็นข้อข้อเนี่ยครับแล้วเราก็คิดว่า
ที่ออกมาทั้งหมดเนี่ยสร้างความเป็นธรรมให้กับ ทั้งตัวผู้บริโภคนะครับ
แล้วก็ไม่ทำให้ภาระของผู้ประกอบธุรกิจมีมากเกินไป
และคุณมา ออกกฎระเบียบโน่นโน่นนี่นั่น ไม่ถูก ไม่ถูก
คุณไปถามที่ไหนไม่มีใครเห็นด้วยทั้งนั้น
ไม่มี ไม่มี
ไม่เห็นมีใครบอกเจ๊นู่นนู่นนี่นั่นกฎหมายออกมาเจ๊จะทำยังไงเจ๊จะ
นี่ถ้าคุณไม่มาพูดพี่ก็ไม่รู้ ประชามติอะ
คุณยังไม่ออกมาหามาหาประชามติของคนที่เขาทำอาชีพนี้

เรื่องนี้เนี่ยจริงแล้วเริ่ม
คุณผู้ชมแต่ว่าแป๊บเดียวแป๊บเดียวแป๊บเดียวเท่านั้นค่ะ
ก็ถามหาเดี๋ยวตกลงเอายังไงนะตกลงเริ่มแล้วหรือยัง
ตกลงมีผลไหมตกลงบังคับเขาได้ไหม
ตกลงคนที่ทำสัญญาไปแล้วทำสัญญาระยะยาวไปแล้ว

แล้วคนที่ทำสัญญาใหม่เนี่ยเอาประกาศตัวนี้มาอ้างได้หรือเปล่านะคะ
ประกาศตัวที่ว่าเป็นประกาศที่ออกในอำนาจของสคบนะคะคุณผู้ชม
ประกาศคณะกรรมการว่าด้วยสัญญา
เรื่องให้ธุรกิจการเช่าอาคารเพื่ออยู่อาศัย
เป็นธุรกิจที่ควบคุมสัญญานะคะออกมา
แล้วก็เข้าใจว่าต้องเริ่มใช้ได้ทันทีสิ
แต่แน่นอนค่ะคุณผู้ชมยาก
เพราะว่าเรื่องนี้มันเป็นเรื่องของผลประโยชน์นะคะ

ลำบากค่ะที่จะพูดคุยกัน

เขาทำธุรกิจกันมาอยู่ดีมาบังคับแบบนี้
วันนี้คุยกันค่ะคุณผู้ชมท่านแรก

ประธานเครือข่ายรณรงค์ความยุติธรรมในสังคม

อยู่รามหนึ่งค่ะคุณผู้ชมหน้ารามเลยนะคะ

น่าจะมาถึงแล้วก็คุยทันนะคะ สวัสดีทั้งสองท่านค่ะ สวัสดีค่ะ ยังไง ทำไมคุณพักหอหอพักเหรอ สวัสดีครับดีใจฮะ ผมอะตอนเป็นนักศึกษาผมอยู่หอพัก แล้วก็ ตอนแต่ตอนนี้คุณไม่ได้ประโยชน์
แต่ว่ามันนึกถึงวัยเรียนไงเราแบบตอนนั้นเราตกระกำลำบากมาก มีผลมากแล้วเข้าใจ มีผลมีผล
Feel เลยว่าอย่างเงี้ยนักศึกษาหรือว่าคน
ทั่วไปที่เขาเช่ารายได้ไม่สูงเนี่ยเขาดีใจ มากๆครับ เข้าใจความรู้สึก อ่าแล้วเข้าใจความรู้สึกคนที่เขาให้เช่าไหม ผมไม่เข้าใจครับ

คุณปียนัทพักอยู่ตรงรามหนึ่ง

เริ่มต้นก็ประมาณ สองพันห้าร้อย ขึ้นไปอะฮะ

ไม่ติดครับต้องเข้าไปในซอยประมาณกลางซอยฮะ

ประมาณแปดปีแล้วก็คือว่าถามว่า

เพราะว่ามีความทรงจำในส่วนของสมัยเรียนด้วย

เขาสองพันกว่านี่รวมทุกอย่างไหมคะมันมี

ความเข้าใจคือหนึ่งพฤษภาคมต้องใช้เลยไหม

หมายถึงว่าปลายเดือนนี้ผมต้องเห็นว่ามัน
มีการลดในส่วนค่าน้ำค่าไฟลง

แล้วก็เงินเงินที่จ่ายล่วงหน้าไปเนี่ย

หรือมีการแก้ไขสัญญาก็ต้องคืนมา

เนี่ยหลังคือตั้งแต่หนึ่งพฤษภาคม

ก็ผมเข้าใจว่าก็ต้องแก้สัญญาให้เป็นตัวใหม่ด้วย
เมื่อเป็นตัวใหม่ก็ต้องคืนเงินประกัน

เราเข้าใจแบบนี้เพราะว่าเราเข้าข้างคนพักใช่ไหม

คือจริงเดี๋ยวจะมีการต่อสายรองเลขาสคบด้วยนะคะคุณผู้ชม

คนอยู่หอพักนี่มีใครกล้าไปทวงเจ้าของเขาไหมคะ
บอกพี่ลดแล้วนะอย่าลืมนะเดือนนี้อย่าลืมนะ

อยู่ก็ปกติแล้ว อยู่ก็ตามสัญญานะครับ

ดีใจทำไมล่ะคะถ้าคุณไม่ได้ไม่ทวงเขา

จะรอดูอยู่ว่าเขาจะมีมาตรการอะไรลดให้ก่อนหรือเปล่า
ถ้าไม่ลดหรืออะไรยังไงก็คงจะต้องไปท้วงติงกับทางเจ้าของหอ
และจริงเราเข้าใจว่าการทำสัญญาที่ให้จ่ายมัด

อาจจะบวกหนึ่งหรือบวกสองหรือบวกสามใช่ไหม

เขาจะเรียกคุณไปรับเงินคืนเหรอคะคุณปียนัท
ก็ตามประกาศของสคบก็ต้องดำเนินการแก้ไขให้มันถูกต้องนะครับ
ดิฉันเห็นในข่าวเนี่ยนะคะนักข่าวก็ไปตามตะเวนทำกันค่ะคุณผู้ชม
ก็ไปเห็นว่าบางทีก็จะลดแหละ

หน่วยของค่าน้ำค่าไฟรถแต่มันไปโผล่เป็นอย่างอื่น
ตามข่าวใช่ไหมคะเจอบ้างไหมคะ?
ยังครับยังนิ่งเฉยอยู่เลยหอผมเนี่ย

มีประกาศใช้กระบวนการในการนิ่งอย่างเดียว

อะไรบ้างที่ผู้ให้เช่าเตรียมรับมือ
ก็คือมีการเปลี่ยนจากค่าน้ำค่าไฟเป็นค่าส่วนกลาง
ค่ารอปภค่าลิฟต์ค่าไฟทางเดิน อา
ค่าปั๊มแรงดันน้ำ
นี่ไม่รู้จะรวมค่าออดกดเรียกให้หรือเปล่า

คือซึ่งจริงแล้วโดยปกติแล้ว
ทุกอย่างเนี่ยมันแล้วแต่แต่ละหอพักเลยใช่ไหมคะ

คือไม่มีใครกำหนดว่าคุณจะเก็บ
ค่าเสียหายล่วงหน้าไว้กี่เดือน
จะเก็บค่าจ่ายล่วงหน้าไว้กี่เดือน

แต่สมัยปัจจุบันต้องเป็นตามกฎหมายตัวใหม่

แต่ทีนี้ทุกอย่าง
ไม่ว่าเมื่อก่อนจะมีค่าส่วนกลางหรือไม่

แต่ก็ไม่เคยได้ยินว่าที่ไหนเขามีค่าส่วนกลางนะ

ส่วนใหญ่เขาจะบวกเข้าไปในค่าเช่าอยู่แล้ว

แล้วหลังจากที่ประกาศออกมาค่ะ

แต่ว่าคุยกับเพื่อนที่หอคนอื่นอยู่ก็มีเหมือนกัน
ว่าแบบว่าคือก่อนหน้านี้มันใช้หลักของการยินยอมในการทำสัญญานะครับ
เราก็ไม่รู้หรอกว่ามันมีกฎหมายบังคับหรือเปล่า

แต่ว่าพอเห็นตัวประกาศออกมาปุ๊บเนี่ยก็แลกเปลี่ยนกัน
มีบางหอก็มีค่าส่วนกลางเพิ่มขึ้นมาหรือมีค่านู่นค่านี่เพิ่มขึ้นมา
หรือบางหออย่างเช่นของผมเนี่ยก็ไม่ทำอะไรเลยนิ่งอย่างเดียวเลย
นี่คุณกลับไปคุณจะเข้าห้องได้ไหมเนี่ยถ้าคุณพูดอย่างนี้ ก็จำหน้าคุณได้ไหมว่าเออคนนี้

ยังไม่เห็นการเปลี่ยนแปลงใดทั้งสิ้นนะคะ
คุณผู้ชมคือถ้าตามข่าวคุณผู้ชมจะเห็นว่าลักษณะของการชี้แจง

เพราะมันยังไม่กี่วันต้องยอมรับยังไม่กี่วันนะคะ

ที่ก็เขียนชี้แจงเอาล่ะเราจะมีค่าอย่างอื่นขึ้นมาให้นะคะ
อย่างที่ทนายรณรงค์บอกค่าส่วนกลางได้ยินเยอะ
ก็เขาพยายามจะทำนิติกรรมอำพลางแล้วก็
อย่าเพิ่งไปกล่าวหาเขา ครับครับ
เขาก็ต้นทุนเขาไงต้นทุน
แต่ว่านี่คือสิ่งที่สคบเขาพยายามที่จะคุ้มครองให้กับผู้บริโภค

ไม่รู้พักอยู่ที่ไหนนะคะคุณนัทพงศ์วันวินนะคะ

หน้ารามเหมือนกันหอหอพักเดียวกันนะป่ะ

รามหนึ่งใช่ไหมคะ พัก

มันมีครับแต่มันเป็นซอยครับ อ่าของเรา
ของเราเดินจากถนนรามคำแหงเข้าไปเยอะไหมกว่าจะถึง
ไม่เยอะครับเป็นซอยตันครับประมาณห้าร้อยเมตรครับ

ก็ได้ยินมาเหมือนกับ
ที่เราเดินเข้าออกเห็นไหมมีตัวประกาศติดอะไรไหม

หน้าลิฟต์ติดหน้าห้องติดหน้าทางเข้าติดหน้าทางออกมีไหมคะ?
ไม่มีครับแต่ได้ยินว่าเจ้าของหอ
วันนี้เดินผ่านแล้วมีคนไปเสียค่าห้องครับ

แล้วเขาพูดเหมือนว่าจะปรับค่าห้องแต่ผมก็ไม่ได้ไปสอบถามว่า

ค่าห้องตามปกติมันตั้งแต่เท่าไหร่ถึงเท่าไหร่คะที่พักของ
ของผมค่าห้องสองพันครับ

ค่าส่วนส่วนกลางของคุณคือค่าอะไรคะ
ไม่ทราบแต่เขาเขียนว่าค่าส่วนกลางในใบเสร็จ

ค่าน้ำค่าไฟเขาตามหน่วยปกติหรือว่าตามที่เขากำหนดคะ
ไม่ทราบนะครับแต่ ในบินเขียน ค่าน้ำค่าไฟหน่วยหนึ่ง
ค่าไฟนี้ผมไม่แน่ใจว่า เจ็ดบาทแล้วค่าน้ำสิบกว่าบาทมั้ง
รู้ตัวไหมว่าเราจ่ายเท่าคนทั่วไปหรือเปล่า

ก็เปรียบเทียบจากห้องเพื่อนนะครับ
คือเหมือนกับห้องผมมันค่าห้องกับค่าน้ำรวมแล้วไม่เกินสามพันครับ

หมายถึงรวมค่าห้องด้วยใช่ไหม อ๋ออ๋ออ๋อใช่ครับ

คือตอนนี้ก็ยังไม่ได้มีความเคลื่อนไหวอะไร

ใช่ไหมคะเพียงแต่ว่าคนที่ไปจ่ายค่าห้องพัก
ได้ยินแววมาว่าเขาอาจจะขึ้นค่าเช่า

หลังจากนี้เราจะขึ้นค่าห้องนะ

แค่เขาคุยกันแล้วเราได้ยินใช่ไหมคะ

ถ้าต่อสายได้อยากคุยกับสคบค่ะ

แล้วมันจะยังไงจะคุมกันยังไง

แล้วจะไปตามจะไปตามบังคับเขาได้อย่างไร

ถ้าดิฉันเป็นผู้ให้เช่า
ฉันมีคำถามเพียบถามสคบเลยนะคะ

มาค่ะคุณผู้ชมค่ะต้องถามท่านนี้นะคะ

ตกลงประกาศที่ออกมาเนี่ย
ผลบังคับใช้หนึ่งพฤษภาคมที่ผ่านมาถูกต้องใช่ไหมคะ

ทีนี้คนที่เขาทำสัญญาเช่าอยู่กันไปแล้ว
จะทำสัญญาก่อนหน้านี้ไม่กี่วันทำเดือนที่แล้ว
คือที่เซ็นกันไปแล้วก่อนวันที่หนึ่งพฤษภาคมเนี่ย
ประกาศนี้จะเอาไปใช้ยังไงคะ
คือประกาศฉบับนี้นะครับ
คือประกาศกรรมการว่าด้วยสัญญาเรื่องให้ธุรกิจ
การให้เช่าอาคารเพื่ออยู่อาศัยเป็นธุรกิจ
ควบคุมสัญญาพศสองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ดที่กำลังพูดถึงกันอยู่เนี่ย
คือจะไม่มีผลนะครับย้อนหลังไปถึงสัญญาที่ทำก่อนวันที่หนึ่ง
พฤษภาคมสองพันหกสิบเอ็ดนี้นะครับ

เพิ่งเข้ามาเช่ากลางเดือนเมษายนนี่เองก็ไม่ได้ถูกไหมคะ
ครับก็จะใช้บังคับตั้งแต่วันที่หนึ่งพฤษภาคมเป็นต้นไปครับ
มท่านคะสมมุตินะคะสมมุติ
งั้นเช่าให้ตามสัญญาเสร็จแล้วซึ่งดิฉันไม่แน่ใจว่าแต่ละที่สั้นยาวต่างกัน
แล้วก็มาเหมือนแบบคิดเอาเองนะคะพยายามจะลดเลี้ยวอยากได้สิทธิ์นี้ด้วย
แล้วก็มาเช่าเขาใหม่ที่เดิมคือจบสัญญาแล้วเช่าใหม่แบบนี้ประกาศก็ให้สิทธิ์ถูกไหมคะ
คือแล้วแต่ว่าคุณจะไปใช้แบบไหนก็ได้ถูกไหมคะ
ครับกับสัญญาที่ทำตั้งแต่วันที่หนึ่งพฤษภาคมนี้เป็นต้นไปนะครับ
ก็จะต้องทำตามประกาศฉบับนี้นะครับ ทั้งผู้ประกอบธุรกิจเนี่ยจะต้องทำตามสัญญา ที่ประกาศออกไป นะครับอืม
ที่มีข้อความที่บังคับให้ใช้ให้มีในสัญญากับไม่ให้มีในสัญญานี่ก็ต้องเป็นไปตามนั้นเลยนะครับ
สคบมีเจ้าหน้าที่ไปตรวจเหรอคะที่จะบังคับประกาศตัวนี้ให้ใช้ได้อย่างทั่วถึงไม่ใช่เฉพาะในกรุงเทพนะคะต่างจังหวัดอีกบานเลยนะคะท่าน
คือในกรุงเทพเนี่ยเราก็จะมีเจ้าที่ออกไปตรวจสอบหรือในต่างจังหวัดเนี่ยเรามีคณะอนุกรรมการคุ้มครองผู้บริโภคประจำจังหวัดซึ่งท่านผู้ว่าราชการจังหวัดเนี่ยเป็นประธานค่ะ
ก็จะมีคณะทำงานออกไปตรวจสอบเป็นพนักงานเจ้าที่นะครับ หรือว่าจากการร้องเรียนครับพอเหรอคะ
มันมันจะพอเหรอคะท่านหรือหรือสามารถจะให้ตำรวจช่วยด้วยได้หรือเจ้าหน้าที่ส่วนอื่นได้ไหมคะ คือเรียนว่าประกาศฉบับนี้มีโทษทางอาญานะครับถ้าเกิดว่า มีไม่ทำ
หมายฉบับเนี่ยมีมีคณะกรรมการคุ้มครองผู้บริโภคสามารถเปรียบเทียบได้นะครับ
ค่ะท่านท่านรองค่ะเท่าที่ผ่านมาไม่กี่วันนี้เนี่ย
สิ่งที่เข้าหูเข้าตาสคบเนี่ย
ทราบใช่ไหมคะว่าผู้ประกอบการก็ปรับตัวนะคะ

เขาก็ปรับไป ในลักษณะอื่นอันเนี้ยท่านรองทราบใช่ไหมคะ ค่ะแล้วแล้วอย่างนี้ถือว่าเขาไม่ผิดใช่ไหมคะเขาไปขึ้นค่าแอร์ค่าไฟทางเดินค่าค่าส่วนกลางค่าปั๊มน้ำคืออย่างเงี้ยไม่ผิดใช่ไหมคะ ครับทราบครับ คือก็ถ้าขึ้นเนี่ยนะครับก็สัญญาที่ทำกันไว้เดิมเนี่ย
ทำกันอย่างไร อันนี้ก็ต้องไปดูว่าการขึ้นโดยที่ฝ่ายเดียวหรืออะไร ต่างๆเนี่ย ผมเรียนว่าสัญญาที่ทำไว้เดิมเนี่ยก็ต้องปฏิบัติตามสัญญาที่ทำกันไว้เดิมนะครับ อ๋อ
ที่ฉบับนี้นะครับ นะครับ เพราะฉะนั้นในการที่สัญญาเก่าที่ยังไม่หมดอายุแล้วก็ไปเพิ่ม
ไปเพิ่มขึ้นอะไรต่างอย่างนี้นะครับ
ผู้บริโภคเองที่ทำสัญญาไว้ก็สามารถที่จะ

เรียนต่อทางสคบให้ดำเนินการ อีกทางหนึ่งก็ได้

ถ้าทำสัญญากันไปแล้วก่อนประกาศออกมาเมื่อวันที่หนึ่งพฤษภาคมนี้เนี่ย
ถ้าเขายอมปรับตามแต่ไปโผล่ส่วนอื่นแทน

แต่ผู้เช่ามีสิทธิ์ร้องเรียนได้ถูกไหมคะ?

ครับผมเพราะสัญญาเดิมเนี่ยผมว่าทำกันไว้อย่างไรเนี่ย
คงไม่ได้ว่าถ้าสัญญาเดิมเนี่ยลงกันไว้ว่าสามารถจะเพิ่มขึ้น
หรือว่าใช้สัญญาเช่าไปกี่เดือนแล้วเพิ่มขึ้นได้
ก็ต้องว่าคือสาระสำคัญต้องเป็นไปตามสัญญาที่ตกลงกันไว้ก่อน

แต่สัญญาที่ทำกันตั้งแต่วันที่หนึ่งพฤษภาเนี่ย
จะต้องปฏิบัติตามประกาศฉบับนี้นะครับ
ซึ่งสัญญาอันนี้ที่ฉันขอขอความรู้ท่านเลยนะคะ
สมมุติสัญญาที่ทำหลังจากประกาศออกมาหนึ่งพฤษภาคม
แล้วก็ปฏิบัติตามประกาศนี้ทั้งหมดนะคะ

ค่าปั๊มน้ำค่าไฟทางเดินค่าส่วนกลางค่าอะไรก็แล้ว

คือไม่มีคำที่ห้ามอยู่ในประกาศนี้
แต่ไปเลี่ยงใช้อย่างอื่นก็ได้สิคะ
คือประกาศฉบับนี้ก็จะมีการกำหนดเรื่องของค่าเช่า
แล้วก็มีอัตราค่าสาธุโภคสามารถที่จะ ตกลงกันได้
เรื่องค่ากระแสไฟฟ้าค่าน้ำปลาปลาค่าโทรศัพท์อะไรต่างเนี่ย

อัตราค่าบริการนะครับที่ค่าสุโภคเนี่ยส่วนใหญ่จะไปเรียกว่าเป็นค่าส่วนกลาง
ความจริงในกฎหมายประกาศฉบับนี้ใช้คำว่าค่าสาธารณูปโภค
ส่วนค่าเช่า ล่วงล่วงหน้าเนี่ยกฎหมายฉบับนี้ให้เรียกได้หนึ่งเดือน
แล้วก็เรื่องของหลักประกันเนี่ยก็ไม่เกินหนึ่งเดือน
อันนี้คือกฎหมายประกาศบังคับ
เพราะฉะนั้นจะไปเรียกเกินจากนี้ไม่ได้
เฉพาะสัญญาที่ทำกันตั้งแต่วันที่หนึ่งพฤษภาเป็นต้นมานะครับ
ค่ะท่านรองค่ะถ้าดิฉัน

แต่ถ้าสมมุติดิฉันเกิดจะเกิดจะเซ็นสัญญามีคนมาเช่าหอพักดิฉัน
เดี๋ยวฉันเลี่ยงใช้คำอื่นที่มันไม่ได้ถูกกำหนดเอาไว้
แต่เป็นการเลี่ยงใช้คำอันนี้สคบจะไปตามล้างยังไงคะ
อ่าคือเลี่ยงใช้คำยังไงครับ
ก็คือถ้า ถ้าไม่เป็นไปตามประกาศอย่างนั้นดีกว่า
ก็ถือว่าไม่ได้ทำตามประกาศ
นะครับก็ต้องดูว่าข้อไหนยังไง

คำว่าค่าส่วนกลางนี่มีได้ไหมคะ?
เอ่อคือถ้าไม่มีก็ได้ครับ
ก็แล้วแต่กฎหมายไม่ได้ห้ามว่าไม่ให้มี
คือมีได้แต่ก็ต้องกำหนดรายละเอียดต่าง
แล้วก็หลักเกณฑ์ในการคิดค่าบริการนะครับ
เช่น ค่าสูบน้ำค่าอะไรต่างที่จะไปเรียกเก็บอะไรต่าง
คือให้ค่าให้บริการเนี่ยก็ต้องมีวิธีการคิดอะไรต่าง
กำหนดรายละเอียดไว้ในสัญญานะครับ
คือประกาศเนี่ยกำหนดอย่างนี้ว่า
ไม่ได้ห้ามว่าไม่ให้มีค่าบริการต่างนะครับ

วิธีการเขียนสัญญาใหม่หลังจากวันที่หนึ่งพฤษภาคมนี้เนี่ยนะคะ
ขึ้นอยู่กับตัวผู้เช่าเองว่าอ่านละเอียด
อันนี้อันนี้พฤตินัยเลยนะคะคือเอาทางปฏิบัติเลยนะคะ

เอาสัญญาที่จะทำเช่าห้องเขากับตัวประกาศของสคบมาเทียบกัน
ว่าถ้าอันไหนมันไม่เป็นไปตามประกาศ
อันนี้ร้องเรียนสคบได้ถูกไหมคะ?
คือประกาศฉบับนี้
ให้ผู้ประกอบธุรกิจเนี่ยทำสัญญาที่เป็นธรรม
แล้วก็มีกรอบการทำว่าให้ใช้ข้อความอะไรที่สำคัญนะครับ
อย่างเช่นต้องมีอัตราค่าเช่ามีกำหนดเวลาเช่าตั้งแต่เมื่อไหร่
สิ้นสุดเมื่อไหร่ค่าเช่ากันเดือนเท่าไหร่
มีตัวไหนบ้างมีหลักเกณฑ์ยังไง
ค่าบริการเนี่ยคิดอะไรบ้างคิดยังไง

แต่ในส่วนที่เป็นปัญหาเนี่ยจะอยู่ในส่วนที่ว่าห้ามเรียกเก็บค่าเช่าล่วงหน้าเกินหนึ่งเดือน
กับค่าประกันเนี่ยนะครับไม่เกินหนึ่งเดือน ซึ่งเดิมเนี่ยมีการคิดในส่วนเนี้ยเกิน
คือเรียกค่าเช่าล่วงหน้าไปมาก หลายหลายเดือนหรือว่า มีการเรียกค่าประกันเยอะ
แล้วก็เรื่องของค่าไฟฟ้ากับน้ำปลาปลาเนี่ยนะครับตรงเนี้ย
ที่ให้เรียกเก็บ ตามอัตราที่จ่ายกับให้ ที่ผู้ประกอบการได้ จ่ายให้กับผู้ให้บริการน้ำประปาหรือไฟฟ้าไป
คือท่านค่ะเดี๋ยวดิฉันให้แขกรับเชิญในรายการตั้งคำถามผ่านดิฉันนะคะ
เพราะฉะนั้นอาจจะเข้าไม่ถึงกึ่นอันนี้ยังอาศัยบ้านพ่อบ้านแม่บ้านคนอื่นอยู่เลย
ครับ ยังไงคุณปัญหาที่ต้องการทราบที่สุดคืออะไรคะ
คือค่าใช้จ่ายส่วนอื่นเนี่ยถ้ามันเขาจะต้องใครจะต้องเป็นคนแสดงว่าจ่ายจริงไม่จ่ายจริงบ้างคือตามประกาศข้อ ที่สาม
เรื่องของ ซอโซ่เนี่ย อัตราค่าใช้จ่ายค่าบริการ ต้องมีการขออภัยฮะชกเชอต้องสมเหตุสมผลเท่าที่จ่ายจริง
อันนี้หมายถึงค่าอะไรคุณแปลว่าหมายถึง ค่าส่วนกลางค่าน้ำค่าไฟต้องเท่าที่จ่ายจริงถ้าเกิดเขาไม่จ่ายจริงจะมีผลยังไง
เออโอ้โห ท่านค่ะ ท่านท่านได้ยินคำถามผ่านดิฉันใช่ไหมคะ
ครับได้ยินครับก็คือในส่วนนี้ถ้าถ้าคิดเกินจริงนะครับพอเราพิสูจน์แล้วปรากฏว่าคิดเกินจริงก็จะใช้บังคับไม่ได้ตามนั้นนะครับ
คือกฎหมายก็ว่าตามจริงก็ทางผู้ประกอบการเองเนี่ยก็ต้อง ตอนทำสัญญาเนี่ยก็ให้คิดแล้วใช่ไหมว่าตอนทำสัญญาต้องมีวิธีการ คิดนะครับ
คือประกาศเนี่ยกำหนดเลยว่า ค่าบริการอะไรต่างๆเนี่ยต้องแสดงวิธีการคิดคำนวณที่ชัดเจนนะครับแล้วถ้าเกิด ประเด็นคือว่าถ้าคิดเกินจริงเนี่ย สมมุติว่า คิดเกินจริงไปเท่านึงหรือว่าเท่าไหร่ก็แล้วแต่มันพิสูจน์ไม่ได้ อันเนี้ยคือต้องเอืมถ้าถ้า ก็บได้ค่าที่จ่ายคิดตามจริงนะ
กันได้ ว่าอะไรคือตามจริง มันมันไม่มีตัวเลขมาตรฐานอยู่อะค่ะท่านมีไหม ไม่มีอะค่ะท่านรอง แล้วแล้วหูอย่างนี้จะยันกันยังไงอะคะท่าน ครับ ใช่ครับไม่มีเลยครับคือผมเรียนว่าการที่จะเก็บค่าใช้จ่ายอื่นๆหรืออะไรต่างๆค่าบริการเนี่ย
มันก็ต้องกำหนดในสัญญาแล้วว่าจะเรียกเก็บค่าตัวไหนบ้าง
แล้วแต่ละตัวเนี่ยมีวิธีการคิดคำนวณอย่างไร
คือประกาศฉบับนี้คือไม่ได้ห้ามว่าไม่ให้เรียกเก็บ
แต่คุณจะเรียกเก็บอะไรเนี่ยคุณก็ต้องอยู่ในสัญญา
แล้วเวลาที่ใช้จ่ายมันเกิดขึ้นจริงก็ต้องคำนวณไปตามนั้น
สมมุติว่ามีการถกเถียงกันเรื่องว่าเอ๊ะความจริงค่าบริการ
ค่าจดมิเตอร์อะไรต่างมันไม่ได้เสียไปมากขนาดนั้น
ตรงนี้เป็นค่าบริการอันนี้ก็ต้องมาดูกัน
ทางผู้ประกอบการเองก็ต้องแสดงวิธีการคิดว่า
มันทำไมถึงเป็นจำนวนนี้ถึงไม่เรียกเก็บ
อันนี้มันมันสามารถที่จะพิสูจน์ข้อได้จริงได้นะครับ
ท่านรอง ค่ะ ค่ะค่ะเชิญเชิญเชิญท่านให้จบค่ะเชิญท่านค่ะ ถ้าเกิดเรียก เกินจริงเนี่ยครับ ถ้าเกิด พิสูจน์แล้วว่าเรียกเก็บเกินจริง
มันก็บังคับได้เท่าที่จ่ายไปจริงนะ ฮะไอ้ส่วนที่เกินนี่เรียกเก็บไม่ได้ครับ ค่ะ
เข้าใจค่ะท่านรองค่ะเดี๋ยวกำลังจะบอกท่านรองว่า
เดี๋ยวท่านลองอยู่กับเราอีกหนึ่งช่วงนะคะขออภัย
เดี๋ยวพักโฆษณาแวบเดียวเดี๋ยวช่วงหน้าให้คนพักหอจริงมาถามต่อ
ค่าส่วนกลางยังไม่จบนะคะท่านรองยังคาใจอยู่อีกนิดหน่อย
ว่าตัวเลขไหนมันคือตัวเลขมาตรฐานที่จะใช้อ้างกัน

สนับสนุนโดยหวานได้ทุกที่ที่มี
คุณผู้ชม

เหมือนเป็นอ่าประ

ขั้นตอนการตรวจสอบค่ะท่านรองก็คือถ้า
เป็นไปตามประกาศนี้ก็โทรเข้าสคบร้องเรียนสคบเหมือนเดิมเหรอคะ คือคือใน

อะไรต่างไว้ในสัญญาที่ผมเรียนไปแล้วเนี่ยอันนี้อยู่ในประกาศเลยนะครับ

ที่เรียกเก็บเนี่ยต้องต้องเท่าที่จ่ายไปจริงแล้วก็ในการทำสัญญานั้นเขาก็ต้องแสดงวิธีการไว้
อันนี้เป็นส่วนเงื่อนไขและสาระสำคัญที่ประกาศฉบับนี้กำหนดให้มีในสัญญา
เมื่อมีในสัญญาแล้วเนี่ยเวลาเกิดปัญหาขึ้นจริงเนี่ยก็ต้องพิสูจน์ตามข้อให้จริงว่า
มันเป็นไปตามหลักเกณฑ์ในสัญญาที่เขาคำนวณไหม
สมมุติว่ามีการร้องเรียนหรือว่าตรวจสอบเนี่ย
มันก็จะอาจจะพบข้อเท็จจริงตรงนี้ได้นะ
จากหลักฐานต่างที่กำหนดในสัญญาหลักเกณฑ์ต่างเนี่ย
ก็คือต้องเข้าพิสูจน์ตามกระบวนการแหละ

สาระสำคัญตรงค่าบริการตัวนี้
เรียกเก็บและวิธีคิดคำนวณหลักเกณฑ์เป็นไปตามสัญญาหรือไม่

ค่ะที่ท่านรองบอกคืออย่างน้อยมันมีประกาศฉบับนี้ไว้ยันกัน

แต่แน่นอนมันต้องเข้ากระบวนการแหละมันไม่ได้ง่ายนะคะ

คือถ้าเรื่องค่าน้ำค่าไฟใช่ไหมครับ
คือเขากำหนดแล้วว่าไม่เกินเท่านี้
ถ้าสมมุติหอพักเขารุ่มมารวยเหมือนว่า
ใกล้เปียงได้ไหมใกล้ได้ไหม
หรือมากกว่าสักนิดได้ไหมอันนี้จะได้ไหมครับ
คุณได้ไหมล่ะคุณจ่ายเงินเขาคุณยอมไหมอะ

คุณกำลังจะถามว่าคือนิดหน่อยถือว่าเขาผิดไหมครับ

ท่านค่ะคือ อันนี้ผู้เช่าใจดีใจดีนะเออ ครับ
ท่านค่ะถ้าเขาแบบขอเหลื่อมขึ้นมานิดหน่อย

พออรุมอร่วยได้ไหมคะถ้าผู้เช่าเขาก็ยอมด้วยนะคะ
คือมันก็ไม่เป็นไปตามประกาศนะครับ
คือคณะรถไฟก็คิดอย่างที่เรียนไปในช่วงแรกนะครับว่า

แต่ทีนี้ค่าไฟส่วนกลางอะไรต่างเนี่ย
วิธีการอาจจะคำนวณอาจจะไม่ตรงกันหรือว่า

คือถ้าถ้าจะคิดตรงนี้ก็มีวิธีคิดว่า
ค่าสูบน้ำหรือค่าไฟส่วนกลางหรือค่าอะไรต่างเนี่ย

แล้ว โดยเฉลี่ยแล้วเนี่ยทำไมมาเรียกเก็บแค่นี้
ถ้ามีปัญหาตรงนี้ก็ต้องพิสูจน์กันในข้อที่จริงนะครับเป็นเรื่องไป
ขออีกหนึ่งคำถามปิดท้ายจากทนายรณรงค์ค่ะ
คือถ้าค่าส่วนกลางสามารถเอามาชดเชยค่าน้ำค่าไฟที่สคบประกาศลดได้
ประกาศฉบับนี้จะมีไปทำไมครับ

ถ้ามันสุดท้ายผู้เช่าต้องจ่ายเท่าเดิมจะมีประกาศฉบับนี้ไปทำไมครับ

ก็ท่านรองก็บอกแล้วไงก็คือมันต้องมันต้องแจกแจงออกมาได้ว่า
ค่าที่คุณถามเนี่ยมันคิดมาจากอะไรคิดเท่าไหร่ทำไมถึงคิดเท่านี้
คือเมื่อเดิมเจตนารมณ์ของประกาศฉบับนี้คือต้องการให้ผู้บริโภคจ่ายตามราคาที่จ่ายจริง
และเมื่อมีการประกาศออกมาเสร็จแล้วก็ยังมาจ่ายราคาที่ไม่ได้จ่ายจริงอยู่ดี
มันจะมีผลประกาศไปทำไมล่ะครับเมื่อไม่มีการควบคุม
ท่านท่านรองกลัวปัญหานี้ไหมคะสคบ?
คือค่าน้ำค่าไฟเนี่ยเขาประกาศมาเพื่อให้
เกิดว่าการคิดค่าน้ำค่าไฟเนี่ยให้เป็นไปตามจริง
ให้เป็นอัตราที่ว่าไม่ได้เกินไปเมื่อก่อนเนี่ยเกินไปเป็นเท่าอะไรต่าง
ทีนี้ก็มีการเรียกเก็บจาก ที่ทางผู้ประกอบกิจ
และจ่ายไปกับผู้ให้บริการเช่น การประปาหรือไฟฟ้า
ใช่ไหมก็มาหารเฉลี่ยต่อยูนิตต่อห้องอะไรต่าง
แต่ค่าส่วนอื่นเนี่ยก็กำหนดให้มีได้
ก็กำหนดให้ให้เป็นไปตามหลักเกณฑ์ที่ประกาศเนี่ยนะครับ
เอ่อท่านท่านค่ะเรียนขอสรุปแทนอย่างนี้นะคะ
คือสุดท้ายแล้วมันต้องเข้ากระบวนการ

แต่สิ่งที่สคบทำให้คือคุณมีประกาศนี้ในมือ

เอ้า เดี๋ยวหมดเวลาเดี๋ยวค่อยคุยกันทนายเอก
ท่านรองค่ะขอบพระคุณมากนะคะที่อยู่จนจบรายการค่ะท่าน

เดี๋ยวตีเลยนี่เดี๋ยวเชิญมาใหม่เดี๋ยวเชิญมา

หมดเวลาของรายการค่ะคุณผู้ชมค่ะ